คุณผู้ชมครับใกล้น้ำร้อนแบบนี้แน่นอนเครื่องดื่มกำลังเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สนองความต้องการของผู้บริโภคทั้งเรื่องของธุรกิจร้านอาหาร
รวมทั้งรักษาการเป็นผู้นำตลาดชาเขียว
ซึ่งตอนนี้กำลังจะสู่การแข่งขันช่วงสำคัญในช่วงของฤดูร้อนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
จะเพิ่มลายผลิตเครื่องดื่มแบบบรรจุเย็นแบบปลอดเชื้อลายที่สี่
มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท

หรือเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ล้านขวดต่อเดือน
ช่วยเติมความต้องการทั้งตลาดในและต่างประเทศ
การลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนครั้งสำคัญ

ยังคงแข่งขันกันอย่างดูเดือดในช่วงฤดูร้อน
ที่ต้องผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ ยี่สิบ และจัดแคมเปญรหัส โอ อี
ลาดชาเขียวพร้อมดื่มในช่วงฤดูร้อน
และช่วยให้รายได้แตะ เจ็ดพัน ล้านบาท

และครองแชมป์อันดับหนึ่งในตลาด
ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้

ปีนี้ก็จัดเป็นโออิชิหน้าร้อนเนี่ย
ลุ้นนะครับเรื่องของการส่งเสริมการขาย

ก็อยากให้เขามีเรื่องของความตื่นเต้นแล้วก็ความลุ้นอะไรต่างเหล่านี้นะ
ในช่วงนี้นะครับก็ช่วงอื่นเราก็เป็นเรื่องของการทำ

ภายใต้กลยุทธ์การวางแผนออกแบบแคมเปญสินค้า ทุ่มงบการตลาดช่องทางออนไลน์ร้อยละ ยี่สิบห้า ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายใหม่
ปัจจัยเศรษฐกิจและโปรโมชั่นไม่มีผลต่อการเลือกซื้อ
ขณะเดียวกันยังไม่ทิ้งกลุ่มลูกค้าเดิม พร้อมๆกับปรับกลุ่มสินค้าให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ขณะที่ธุรกิจร้านอาหารปีนี้คาดว่าจะมีรายได้เติบโตร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดพัน ล้านบาท
จากการเดินหน้าเปิด สามสิบ สาขาทั้งในและต่างประเทศ
รวมถึงรายได้จากอาหารพร้อมรับประทานที่มีสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบสี่ต่อหก
ทิศทางธุรกิจเชนร้านอาหารยังมีโอกาสเติบโตอีกมากในปัจจุบันกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
หรือเพียงร้อยละสามสิบจากธุรกิจร้านอาหารในประเทศทั้งหมด
และปีนี้แนวโน้มการจับจ่ายของผู้บริโภคในการซื้ออาหารเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสอง หรือเฉลี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อปี
ก็รายได้หลักๆจะมาจากการขยายธุรกิจร้านอาหาร ที่เป็นร้านอาหารจะเป็นหลักนะครับ
รองลงมาก็จะเป็นธุรกิจอาหารแช่แข็งแช่เย็นที่เรามีการขยายสาขาขยายผลิตภัณฑ์เพิ่มผลิตภัณฑ์
ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าหรือแซนด์วิชหรือว่าเป็นกระทั่งเป็นเรื่องกลุ่มอาหารที่พร้อมทานนะครับ
ขนมปังอบร้อน ซึ่งเราจะมีการขยายออกไปเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ซึ่งจะช่วยดันรายได้ในกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ให้เติบโตต่อไป
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน
น้ำร้อนนี้ตลาดชาเขียวดุเดือดแน่นอนครับคุณผู้ชมเตรียมร่วมแคมเปญได้เลยครับ